ส่วนเรื่องของโควิดสิบเก้านะคะช่วงนี้เราก็มองแต่เรื่องของวัคซีน
อยากจะฉีดวัคซีนอยากจะฉีดวัคซีนบางคนอาจจะละเลยไปบ้างนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตัวเองไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัย
การล้างมือตลอดเวลาเวลาที่ออกไปนอกบ้านเนี่ยนะคะ
ที่พูดแบบนี้อย่าละเลยนะคะเพราะมาอีกแล้วค่ะ
คลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานครนี่แหละเขาบอกว่าอยู่แถวบางแขก
เมื่อวานนี้พอผลออกมานะคะทำให้หลายคนตื่นตัวเห็นข่าวนี้
อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่จำนวนรายที่พบเนี่ยนะคะผู้ป่วยเพิ่มเติมที่พบแถวบางแค
แปดสิบ อันนี้ แปดสิบ คือผลที่ออกมาเมื่อวาน เดี๋ยวรอผลวันนี้อีก
ว่าจะเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ยนะคะเอาหลายคนตอนนี้มองแต่เรื่องวัคซีนนะคะ
แต่อย่าลืมค่ะอย่าละเลยการดูแลตัวเองนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยกระทรวงสาธารณสุขของขออภัยนะคะ
สาธารณสุขของนครปฐมค่ะประกาศด่วนภายในจังหวัด
ให้ชาวนครปฐมที่เดินทางไปตลาดย่านบางแคในกรุงเทพ
ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม หรือเมื่อวานนี้
กักตัวเลยค่ะออกห่างจากคนใกล้ชิด
และให้ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลของรัฐ
ใกล้บ้านท่านไปเลยนะคะใครที่ดูข่าวนี้อยู่นะคะ
เนื่องจากขณะนี้ค่ะตลาดย่านบางแคเกิดการระบาด
พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ตรงนี้สำคัญคือ
เขาไม่มีอาการถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เข้าไปสุ่มตรวจ
ไม่เจอนะนั่นสิที่ตรงนี้ค่ะแปดสิบรายทางกรทมเอง
กำลังทำการตรวจหาเชื้อเพิ่มเติมนะคะรอผลวันนี้ค่ะ ครับ
สำหรับไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายใหม่ในนครปฐมระบุว่ามีสามรายอาศัยอยู่
พุทธมณฑลนะคะคือเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะสามคน
คนซึ่งเป็นต้นเชื้อเนี่ยเป็นแม่ค้าส้มตำอายุหกสิบสี่ปีค่ะ
ขายอยู่ในตลาดย่านบางแคร์เป็นคนที่เอาเชื้อเนี่ยกลับบ้าน
ไปติดอีกสองคนในครอบครัวของตัวเอง
ตอนนี้นะคะสำนักประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร
ออกประกาศด่วนระบุว่าขอให้ประชาชนที่เดินทางไปตลาด
ในเขตพื้นที่บางแค ฟังนะคะตลาดดังต่อไปนี้ค่ะ
ตลาดสิริเศรษฐนนท์หรือแสงฟ้าเก่า ตลาดศูนย์การค้าบางแค
ตลาดกิติ ตลาดพาสม ตลาดใหม่บางแค และตลาดวันเดอร์
ใครที่เคยไปตลาดหกตลาดที่ว่ามานี้นะคะ
ระหว่างยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคม
ทำแบบนี้อย่างแรกเลยขอความร่วมมือในการคัดกรองโควิด สิบเก้า
คุณกดเข้าไปเลยนะคะเข้าไปแล้วไปทำแบบประเมินความเสี่ยงที่เว็บไซต์นี้
เขาจะบอกคุณเลยว่าขั้นตอนต่อไปคุณจะต้องไปทำอะไร
หากระบบแจ้งว่าคุณเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง
ทางกรทมจะจัดเจ้าหน้าที่ให้ติดต่อโดยเร็วที่สุดว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง
ถ้าระบบเตือนนะว่าคุณเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง
อยู่กับบ้านเลยค่ะอยู่ในห้องแล้วเจ้าหน้าที่จะไปรับคุณเองนะคะ
เพื่อความชัดเจนเรื่องนี้ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามค่ะ
นางป่านฤดี มโนมัยพิบูลเป็นผอสำนักอนามัยกรุงเทพนะคะ
พอบอกว่าการระบาดที่เกิดขึ้นคล้ายเลยคล้ายกับเคสของตลาดพรพัฒน์และตลาดสุชาติที่ปทุมธานี
ที่บางแคเริ่มจากผู้ค้าในตลาด วันเดอร์ไปตรวจ หาเชื้อที่โรง พยาบาลพบว่าติดโควิด สิบเก้า ประกาศ ไทม์ไลน์ในการ ผลิตเครื่องบิน
บางแคร์ก็เลยสั่งปิดตลาดแล้วก็ทำความสะอาดทั้งหมดทันที
มีนาคมค่ะสำนักอนามัยกทมลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกจากผู้ค้าในตลาดวันเดอร์พบว่า
โอ้โห แพร่กระจายไปแล้วแปดสิบรายค่ะ
ในจำนวนนี้มีผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในนครปฐมด้วยเพราะว่ามันติดกันนะคะ
เขตบางแคกับนครปฐมสาธารณสุขนครปฐมเขาก็เลยต้องประกาศให้ระมัดระวังตัวเองเช่นเดียวกัน
และล่าสุดนะคะสำนักอนามัยกทมลงพื้นที่ตรวจเชิงรุก
กับผู้ค้าในตลาดย่านบางแคอีกครั้งแล้วก็จะไปตลาดอีกหกแห่ง
อย่างที่บอกไปนะคะ สิริเศรษฐนนท์ศูนย์การค้าบางแคตลาดกิติตลาดพาสมตลาดใหม่บางแคตลาดวันเดอร์
รวมแล้วที่ตรวจไปแล้วนะคะนับจนถึงวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย คน
เอาตัวอย่างส่งกรมวิทย์แล้วนะคะ รอผลการตรวจอยู่
ทั้งนี้รายละเอียดข้อมูลทั้งหมดคาดว่าสบคค่ะจะมีการแถลงวันนี้
เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะใครที่อยู่ในพื้นที่นี้เข้าไปค่ะ
มันยังไม่หมดนะฮะโควิดนะครับ
อย่าไปคิดว่าก็เขาฉีดกันแล้วไงวัคซีน

สัดส่วนน้อยมากนะครับคนที่ฉีดวัคซีนตอนนี้